รถกระบะคันหนึ่งนะนะครับพ่วงรถแบ็คโฮแบ็คโฮเล็กมา
แต่อยู่ฝั่งนู้นนะ รถของเกจิดังกาลสินอยู่ฝั่งนี้นะ เออ
โอ้โหเห็นมาแต่ไกลเลยกระเด้งกระดอนมาโอ้โหเฉียดไปตี๊ด
เดียวครับคุณผู้ชมฮะ ค่ะ นี่แหละครับคุณผู้ชมครับ

ก็เมื่อวานนี้ ที่เกิดเหตุเป็นถนนสี่เลน รถกระบะทะเบียนจังหวัดร้อยเอ็ดเนี่ยหงายท้องล้อชี้ฟ้าอยู่กลางถนนแบบนี้

กาฬสินธุ์นะนะครับเล่าบอกว่าขับรถจะพาหลวงปู่ไปรับกิจ นิมนต์ที่อำเภอเขาวงนะจู่ๆรถกระบะพุ่งข้ามเลนมาพยายามแล้วจะหักหลบตกข้างทางเกือบไปเห็นไหมนิดเดียวเนี่ยอืม
เชื่อว่าเป็นบารมีของหลวงปู่ศิลานี่แหละ ที่คุ้มครองให้ปลอดภัยในครั้งนี้ครับ